ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูคลิปปริศนา
เป็นคลิปที่มาจากต่างประเทศนะคะจากประเทศเดนมาร์ค่ะ
เป็นคลิปที่พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลัง
ขณะที่ออกอากาศสดเลยนะคะสำหรับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของประเทศเดนมาร์ก
และภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในสนามบินแห่งหนึ่ง
หญิงสาวคนนี้หายตัวไปปริศนาค่ะ
นี่คือภาพนะคะขณะที่หญิงสาวรายหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ
อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะหายไปอย่างลึกลับค่ะ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์โค้ชแฮนด์บอลหญิงทีมชาติที่สนามบิน
ระหว่างการออกอากาศสดในรายการ Sport Center นะคะ
สร้างความประหลาดใจและก่อให้เกิดการถกเถียงเป็นวงกว้างทันทีในหมู่นักอินเทอร์เน็ตทั่วโลก
นับตั้งแต่ที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเผยแพร่ขึ้นสู่สังคมออนไลน์นะคะ
ขณะที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าปริศนาการ
หายตัวของหญิงสาวนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าหญิงสาวสวมเสื้อสีดำ
ที่กำลังเข็นรถใส่กระเป๋าเดินทางบังตัวของผู้หญิงลึกลับคนนี้พอดี
ขณะที่ทั้งคู่คู่นั้นก้าวเดินออกไปจากมุมกล้องด้วยจังหวะที่พร้อมกันนะคะ
จนทำให้ดูเหมือนว่าผู้ที่อยู่ด้านหลังนั้นสามารถล่องหนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ
หากดูอย่างละเอียดแล้วนะคะจะเห็นว่ากางเกงยีนสีฟ้าของหญิงสาวผมบลอนสั้น
รายนี้โผล่อยู่บริเวณช่องระหว่างแขนกับร่างกายของผู้หญิงเข็นรถที่บังอยู่ด้านหน้า
ระหว่างที่เดินออกไปด้วยค่ะก็เป็นอีกการตั้งข้อสังเกตนะคะ
แม้ว่าจะเกิดขึ้นคนก็สงสัยพยายามหาเหตุผลก็เป็น เป็นเหตุผลเบื้องต้น
บอกว่าเห็นกางเกงยีนอยู่ช่องระหว่างตัวกับแขน